โหรา

นักพยากรณ์ไพ่ยิปซีอันดับหนึ่งของเมืองไทย
กลับมาต่อนะคะในช่วงโหลาแซ่บคุณผู้ชมค่ะ
หลังจากที่ผู้ยาวทั้งสองนะคะ

ได้อัปเดตโหราแซ่บก็เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้ถึงคราวกับผู้สูงวัย

ประเด็นโหราแซ่บขอมอบหน้าที่นี้
กับผู้สูงวัยแม่ท็อปค่ะ

หลายคนรออยู่นะคะบางทีทำงานแล้วมันติด

เอาเป็นว่าประเด็นโหลาแซ่บเรื่องงานว่า

มีเกณฑ์คู่แข่งมีแผนเลื่อนเก้าอี้

มากเลยอะ แถวหลังเห็นชัดมากเลย เออใครอะ

ก็คือผู้ที่เกิดในเดือนกุมภาพันธ์

ต่อไปคือเดือนมิถุนายน แม่ไม่หนูรู้ว่ารอดไป หน้า
ตาไม่จริงใจเลยโอ้น่าสงสาร
ใช่เดือนเรา ไม่ใช่เดือนเรา ขอโทษกุมภาครับพี่ไม่ได้คิดอย่างนั้นจริงๆ
ตีความลึกไป แต่หน้าแม่ได้นะ มีกุมภาพันธ์แล้วมีเดือนอะไรคะ

อีกเดือนหนึ่งคือเดือนตุลาคม

อยขาเก้าอี้ อันนี้ต้องระวังสุดๆสำหรับเดือนกุมภาก่อน เดือนกุมภานี่คือ
เขาหมั่นไส้ตั้งแต่เข้างานแล้วยังไม่รู้สึกตัวอีก อะไรอย่าง ฉันเกลียดแก

แต่ว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่แบบ

กุมภาพัฒน์มาทำงานสายนิดหน่อย
จริงแล้วคืออาจจะไม่สบาย
ฝนตกบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างนี้

หรือบางทีแบบว่าเขียนบทผิดบ้าง

ช่วงเวลานี้พอดีโดนเมาส์นิดหนึ่ง
มัวแต่จับโปเกมอนกันนะเขียนไปจับ
นี่แหละกุมภาต้องระวัง
คือจะเกิดจากความผิดพลาดของตัวเรา

ไม่สำเร็จเพราะว่าเรายังไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีแผลเปิดให้เขา
แต่ช่วงนี้มีต้องระวัง

เดือนมิถุนายนเนี่ยต้องระวังเรื่องเลื่อยขาเก้าอี้

เราเหมือนกันแต่ไม่ใช่เราไปทำผิดพลาดกับคนอื่น

เคยเป็นไหมเป็นเพื่อนรักกันมา
แล้วอยู่ดีแบบเข้าใจผิดในเรื่องแบบไร้สาระไม่เป็นเรื่องเป็นราว
เสียใจทั้งคู่ด้วยนะ
ทางนู้นก็ไม่ใช่ไม่ชอบเรานะ
แต่ว่าเลื่อยขาเราเพราะเหตุเกิดจากความแค้นบ้างความน้อยใจความอะไรแบบนี้

เดือนมิถุนาง่ายมากเพราะคนที่เกิดเดือนมิถุนาเนี่ยเป็นคนที่เขาเรียกว่ารักเพื่อนพ้องและขี้เกรงใจ
ไปขอโทษเลยแล้วก็ถ้าเกิดว่าเขาไม่โอเคเนี่ยเราก็ถอยมาสบายอยู่ห่างอย่างห่วง
แต่ดูแลตัวเองไว้เพราะความดีของเราเนี่ยก็จะช่วยทำให้เป็นเกราะคุ้มภัยให้เราไม่ต้องกังวลส่วน
เดือนตุลาเดือนตุลาจะโดนเลื่อยขาเก้าอี้เพราะความหมั่นไส้ค่ะ

อยู่ดีก็แบบได้เลื่อนตำแหน่ง

งานทำบ้างไม่ทำบ้างได้เลื่อนตำแหน่ง
เห็นคนถือเลื่อยแล้วค่ะนั่งอยู่นี่

เดือนตุลาเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ทำอะไรเขาเรียกว่ารอบครอบ
จนบางทีเลยมองว่าเหมือนล่าช้า
เหมือนดูง่ายดูผู้พิพากษา
เขาก็จะเรื่อยมาเรียงแต่รอบครอบ
คราวนี้พอเขาได้เลื่อนตำแหน่งหรือได้ดิบได้ดี
คนที่เกิดเดือนอื่นบางคนแบบอิดนิดนึง

ทำช้าแล้วยังได้ดีได้ไง ได้ดี

เพราะฉะนั้นอันนี้ก็อาจจะมี
แบบสามประเด็นสามเดือน
พูดถึงประเด็นนี้น่ากลัวมากเลยนะคือ
ถ้าเจอคู่แข่งแบบนี้มันมาเรื่อยค่ะ

ไม่ทันตั้งตัวเพราะฉะนั้นสามเดือนนี้ก็ต้องมีสติ
แล้วก็ระมัดระวังตั้งตัวไว้ให้ดีค่ะ

ธีเสริมดวงให้ค่ะเพื่อให้

ตัวกูนะนะนะนะนะนะนะ จ้า อะไร จ้า นะนะ นะเดียวพอ นะเดียวพอเดี๋ยวเยอะไป โคอะไร
มันแผ่นเสียงตกล่อง เออไม่ไม่ไม่เหมือนกับโคอะไรกับเออเออใครนะ เออลืมเขาแล้ว นี่เป็นแรปเปอร์เป็นแรปอะ โจอี้บอยอะ ใครคะแม่ นะนะ เอาเป็นหลุยสกอตได้ไหม หลุยสกอตเออนะนี่ณเมตตาโมกรุณาพุทธปราณี โจอี้บอย โอ้ เราก็นึกว่าไทยเท
ก็จะได้สะอาดไงเออถูกไหมบางทีมันไม่สะอาด
เดียวเดียวพอแล้ว บางวันก็ไม่ล้าง และอันนี้สำคัญ แม่ไม่เอาสกปรกอะเออ
แล้วก็เสริมห่วงจุ้ยก่อนเสริมห่วงจุ้ยให้คนรักคนชอบแล้วก็ให้ผู้ใหญ่ส่งเสริมเมตตา
ด้านหลังของเราติดรูปภูเขา หรือว่าพระอาทิตย์นี่หมายความถึงการงานมั่นคง ไหนอะ

มากเลยซ้ายมือของเราใน
เป็นแหล่งรวมของอำนาจ

ก็จะทำให้เราสำเร็จแล้วก็วางม้ามีอานม้าต้องมีอานนะแม่ไม่มีอานม้าไม่ได้ เหมือนจักรยานแหละถ้าไม่มีอานลำบากมากเลย จะขี่
จะเขินลำบากนิดนึง ม้าก็ต้องมีอาน จริงเหรอรูปปั้นม้ามีอานมันหายากนะ เพราะปกติก็จะไม่มีจะเป็นม้าทรงสวยๆวิ่งหรือพยศหรืออะไรเงี้ย ม้าต้องมีอานม้านะ ไม่ได้ต้องม้ามีอานนี่
แปลว่าม้ามีเจ้าของ ถูกไหมแปลว่าควบคุมได้สำเร็จแบ้กล่าวเส่งกงเมื่อม้ามาถึงทุกสิ่งสำเร็จ คือด้านซ้ายพีระมิด ด้านขวา เอาซ้ายเหมือนกัน ถูกต้อง ด้านซ้ายเหมือนกัน ก็เป็นม้ามี ม้ามีอานนะแม่ไม่ใช่หมานะ ม้ามีอานกับ แต่กังวลอะไรรู้ไหม ที่บ้านตัวใหญ่อย่างเงี้ย อะไรอะ อุ้ย เอาเอาเอาต้องไม่ได้
วงจุ้ยเนี่ยเน้นหลักสอดอสมดุล ไม่ใช่โต๊ะแค่นี้แล้วม้าตัวเท่านี้ไม่ได้มันใหญ่เกิน สมดุล

ถ้าโต๊ะตัวไหนก็ม้าก็ต้องขนาดใกล้กับโต๊ะเข้าใจอย่าง
ครบเครื่องมากเลยค่ะทั้งเรื่องดวงแล้วก็เรื่องเคล็ดลับเสริมดวงวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณอาจารย์ ที่มาคุยกับแม่บ้านสุดแซ่บอย่างเราในวันนี้ ขอบคุณครับ

คราวหน้านะคะถ้ามีอาจารย์จัดอีกเนาะ ได้เลย

เราทั้งสี่คนคงต้องลากันไปก่อนนะคะ

โปรดติดตามตอนต่อไป